พาไปที่จังหวัดอุดรธานีที่นั่นเกิดเรื่องฮือฮา

จะออกไปหาปลา
สุดท้ายหาไปหามา
หาแล้วดันได้กระสุนปืนกลับมาแทน
เฮ้ยทำไมแถวนั้นมันโหดเหรอ
ไปหาปลาไม่ได้ปลาแต่ได้กระสุนปืนกลับมาซะอย่างนั้น
กลัวจัง แล้วไม่ได้แค่นัดสองนัด ได้มาเป็นตับเลยฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ยิงทีนี่รัวเลยนะคุณ คุณคะ

คุณยายศรีสมพรบุตรหา
พาเพื่อนไปเพี้ยนไปหาปลากัน
สี่ถึงห้า คนไปตรงเนี้ยไอ้ตรงสระน้ำตรงเนี้ย
ทีนี้ไปถึงนะครับตรงบริเวณขอบสระ
เห็นกล่องเหล็กสีดำวางอยู่ ตนเองก็มัน กล่องแบบนี้ แปลกๆเคยเห็นเคยเห็น ค่ะ ผมใช้งานได้

ลักษณะมันคล้ายกับกล่องที่แบบ
บรรจุพวกอาวุธสงครามอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ตกใจสิครับวิ่งหนีออกมาแล้วไปแจ้งให้กับผู้ใหญ่ได้ทราบ
ทีนี้พอผู้ใหญ่ทราบก็พากับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในพื้นที่พบว่า
มันก็คือกล่องบรรจุอาวุธสงคราม
นี่มากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะครับ
มีเป็นตับสภาพใหม่พร้อมใช้งานเลยนะเขาว่าอย่างนั้น
แล้วมีกระสุนปืนเล็กยาวจุดหนึ่งหนึ่งจำนวนสิบเอ็ดนัด
เขาบอกว่าไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยมีใช้เฉพาะหน่วยทหารและต่อชดเท่านั้น
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าไอ้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยน่าจะกลัวความผิด
จึงนำมาทิ้งเอาไว้หลังจากนี้เดี๋ยวจะประสานทางฝ่ายความมั่นคงให้เข้ามาตรวจสอบกันอีกครั้งว่า
อาวุธสงครามเหล่านี้หายมาจากที่ใดเพื่อดำเนินการสืบสวนต่อไปนะครับ
แต่ตกใจสิครับชาวบ้านจะออกไปหาปลาดันได้ตับกระสุนมาเป็นตับเริ่ม
ตุ๊ดเลยค่ะ แบบนี้ไม่น่ากินนะคะกินไม่ได้นะคะ
น่ากลัวมาก ต้องไปตรวจสอบนะคะว่ามันใครมาทิ้งเอาไว้อย่างไรกันบ้างนะคะ